พลตำรวจรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
แถลงผลการระดมกวาดล้างอาทยากรรม
ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงนะคะ
โดยปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการระดมกำลังตำรวจและทหาร

โดยใช้หมายค้นของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ศาลจังหวัดปากพนังและศาลจังหวัดทุ่งสง
รวมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ หมายค้นค่ะ
เข้าไปปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติด
และสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ ยี่สิบสาม อำเภอ
ผลการกวาดล้างเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมอาวุธปืนได้ สามสิบ กระบอก
เครื่องกระสุน สองร้อยห้าสิบแปด นัด ผู้ต้องหา สิบเอ็ด คน
ส่วนคดียาเสพติดจับกลุ่มผู้ต้องหา แปดสิบเก้า คน
ของกลางยาบ้า เจ็ดร้อยสิบสาม เม็ด

กัญชาแห้ง สาม กิโลกรัม

พืชกระท่อม สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
น้ำพืชกระท่อม ยี่สิบเอ็ด ลิตร
และยาแก้ไอ สามสิบห้า ขวดค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง

ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชและทหารมทบสี่สิบ
เขาบอกเลยนะคะว่าจะเร่งระดมกวาดล้างอาทยากรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
เพื่อความสงบสุขของประชาชนตามแผนยุทธการนครปลอดภัย